ปิดท้ายกันที่นักกีฬาไทยที่กำลังเตรียมไปโอลิมปิกเกมนะครับ
อย่างเจ้าสดครับชัดชัยเดชาบุตรดี
นักมวยสากลรุ่นห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับ
ก็มองว่าการที่โอลิมปิก สองพันยี่สิบ เลื่อนออกไปนั้นก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ
ข้อดีก็คือ เดิมส่วนข้อเสียเนี่ยก็คืออายุที่มาก
ให้ปฏิกิริยาส่วนตัวก็อาจจะตอบที่ดีเท่าที่ควรนะครับ

ก็ยังได้นักมวยอาชีพจากค่ายนครหลวงโปรโมชั่น

รวมถึงได้ประสบการณ์พอสมควรเลยทีเดียว
ในการที่จะเจอกับคู่แข่งที่ชกดุดันครับ

เราได้ศึกษาคู่แข่งได้มีเวลาเตรียมตัวมากขึ้น
แต่อย่างผลเสียก็คืออายุของผมที่เพิ่มมากขึ้น
ทำให้เหมือนกับโอเคครับร่างกายเราอาจจะแข็งแรง
แต่ว่าปฏิกิริยาการตอบสนองเนี่ย
ความเร็วสายตาการออกหมัดเนี่ยมันก็จะดอบลงไปครับ
ประเทศไทยไม่ได้เหรียญเหรียญรางวัลนะครับจากกีฬามวยสากล
นะครับในครั้งนี้ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะมีเหรียญรางวัลกลับมาอีกครั้งหรือเปล่าครับ